คุณผู้ชมมีเหตุมาเตือนภัยเด็กกันนะคะภาพอาจจะคงไม่เห็นหรอก
แต่ว่าเป็นเรื่องค่อนข้างหวาดเสียวแค่คำที่จะอ่านเนี่ยยังรู้สึกหวาดเสียวแทนเลย
คือเป็นเด็กผู้ชายค่ะปีนประตูรั้วบ้านเพื่อนคือจะเข้าไปเล่นด้วยกัน
เขามาบ่อยบางทีก็บอกให้เพื่อนเปิดประตูให้บางทีก็ปีนเข้าไปเอง
แต่คราวนี้เกิดพลาดคุณผู้ชมคือปีนขึ้นไปแล้วคาดว่าประตูน่าจะลื่นนะคะ
ก็เลยตกลงมาเหล็กประตูรั้วเนี่ยเสียบเข้าที่คอ
แล้วทะลุขึ้นไปถึงเพดานบนของปาก
อาสากู้ภัยฉะเชิงเซาพร้อมกับทีมแพทย์โรงพยาบาลพุทธโสธร
ก็ต้องเร่งช่วยชีวิตเด็กชายธาราเทพวันเจริญราชวัยสิบเอ็ดปีคนนี้เลยนะคะ
คือน้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกเหล็กประตูรั้วเสียบเข้าที่คอ
ทะลุขึ้นไปถึงปากแล้วตัวก็ห้อยต่องแต่งติดอยู่กับประตูรั้วบ้าน
ในซอยสวัสดิอุทิศในอำเภอเมืองค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะเหล็กเป็นแบบนี้แล้วเราก็พอเห็นกันอยู่นะคะ
คือเบื้องต้นปลายของเหล็กติดอยู่ที่บริเวณเพดานปากบนของน้อง
อาสากู้ภัยเลยต้องรีบใช้วิธีตัดเหล็กออกจากรั้ว
แล้วก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลทันที
ไปสอบถามเด็กเจ้าของบ้าน คือนายจำรัดตาริชัยวัย สิบห้า ปีบอกว่า
เด็กชายธรเทพคนนี้เนี่ยปกติแวะมาเล่นด้วยกันเป็นประจำอยู่แล้ว
บางครั้งก็จะตะโกนเรียกบอกให้มาเปิดประตูให้หน่อย
แต่บางครั้งน้องก็จะปีนเข้าไปเองทีนี้วันเกิดเหตุค่ะ
นายจำรัฐบอกว่าฝนตกประตูรั้วแบบนี้มันเลยอาจจะลื่น
เพราะว่ารักษณะที่เหยียบมันไม่ได้ลึกมาก
ก็น่าจะเป็นปลายเท้าเกี่ยวแล้วก็ปีนขึ้นไป
คิดว่าประตูรั้วน่าจะลื่นเพราะว่าฝนตก
น้องก็เลยลื่นแล้วก็พลัดตกลงมาทำให้เหล็กด้านบนประตูเนี่ยเสียบเข้าไปที่คอ
แต่ว่าตอนนี้เคราะห์ดีนะคะทีมแพทย์ช่วยน้องปลอดภัยแล้วนะคะ